สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เช้าวันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรายังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
แผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
บางพื้นที่ก็จะเริ่มอุ่นขึ้นแต่บางพื้นที่นั้นยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นต่อไป
เพราะล่าสุดจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้เป็นวันที่มวลอากาศเย็นหรือว่าลมหนาวนั้น
ลงมาแรงสุดแล้วก็ลงมาเยอะที่สุดนะครับหลังจากนี้ก็จะค่อยๆอ่อนกำลัง
การว่าจะออกจากเมืองไทยของเราในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
ก็หมายความว่าหลังจากนี้อุณหภูมิบริเวณทางตอนกลางจะเพิ่มขึ้น
แต่แน่นอนครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นยังคงต้องระวังนะครับ
เพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่มรสุมตะวันออกเชียงเหนือยังคงแรงนะครับ
ฝนยังคงเน้นหลักในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างแล้วก็คลื่นนั้น
ก็ยังคงแรงนะครับสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงจนทำให้เกิดอันตรายได้
ดังนั้นต้องระวังทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า
ในแต่ละภาคในแต่ละจังหวัดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

ว่ายังคงหนาวอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด
อุณหภูมินั้นยังคงมีโอกาสเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ส่วนตามยอดดอยเนี่ยนะครับอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สองถึงเก้า องศาเซลเซียสครับ
ภาคอีสานครับ สิบสองถึงสิบห้า ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นนะครับ
อุณหภูมินั้นยังคงมีโอกาสเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ยอดภูนั้นต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับ สิบสองถึงสิบหก ยังได้สัมผัสกับอากาศหนาวครับ
มีลมแรงอุณหภูมินั้นยังคงมีโอกาสเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกครับ สิบสองถึงสิบหก เช่นเดียวกันครับ
ยังมีลมหนาวรวมไปถึงลมแรงพัดเป็นระยะ
อุณหภูมินั้นยังเย็นลงต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
หลังจากนั้นจะอุ่นขึ้นแล้วก็มีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้ครับยังคงต้องเน้นย้ำโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย
ฝนนั้นมีโอกาสตก สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะครับ
แล้วก็มีโอกาสตกตลอดช่วงแบบนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์เลย
ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แล้วก็มีคลื่นสูงจุดที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยครับอาจจะสูงประมาณสองเมตรหรือมากกว่านั้นนะครับดังนั้นใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังแต่ว่าใครที่จะออกเดินเรือหรือว่าจะท่องเที่ยวหลังวันที่สิบเจ็ดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับคลื่นก็
กำลังลงก็สงบลงเหมาะสำหรับการท่องเที่ยว
แล้วก็ออกเดินเรือได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไป

แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ